ข่าวใส่ไข่สดใหม่ให้
เยอะ กลับมาเจอกันนะฮะ สด ครับผม นะฮะคุณ

คุณทำผมทรงอะไรครับ เดี๋ยวจะไปวันไหลพัท

มีคนมารายงานฉันจากลำปางแองจี้แรดมาก
แล้วคนแบบกรี๊ดการ์ดแองจี้กันใหญ่เลยเออแบบเรียกว่า

คุณแม่กิริยาคุณแม่ไม่งามเลยนะในไอจงไอ

เขาบอกเขาบอกว่าอะไร เขาส่งจดหมายมาเลยอย่างนี้เลย

เพราะคุณแม่เป็นคนของประชาชนคุณไม่ต้องนี่นะ
ไม่ฉันก็แบบว่าฉันไม่ได้ไอจีฉันไม่ได้มีคนตามเยอะ

อยากให้ทางไอจีเนี่ยช่วยลงมาเลยว่าคุณเป็นคนเลวอะไรอย่างเงี้ย เหรอ เหรอฮะ

นี่ เขียนว่า ไหน action block อย่างนี้เลยค่ะ

นั่นแหละวันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมง เพราะว่า action ของ คุณ เพราะคุณเป็นคนเลว

ไปแล้วก็วันนั้นแหละอีกวันก็เลยต้องเรียบร้อย สิบห้า ได้แล้วเขาบอก ออกวันที่ไหนวะสิบห้า เดือนสี่ ตอนนี้ใช้ได้ยังคะ เขาน่าจะบอกคุณแม่มานานๆนะครูเพราะคุณแม่มีกิจกรรมแบบนี้แบบ

เธอก็ยังอยู่ใช่ไหม ยังอยู่แต่เขาบล็อกเล่นหนึ่งวันไง เหรอก็ไม่รู้ คุณแม่หรือมีคนแจ้งคุณแม่หรือเปล่า เพราะแบบนี้มันต้องมีคนแจ้งไปหรือเปล่าคะมีส่งสแปมอะไรเงี้ยว่า
บุคคลคนนี้อันตรายอะไรอย่างนี้
เขาบอกหล่อนไปทำงามหน้าอยู่ที่ลำปางไปเต้นโยง
เต้นไปเจอลูกสาวใช่ไงโอ้โหห้อง
งจี้ยิ่งกว่าเจ้าแม่ผู้มีอิทธิพลอีกค่ะ

ไม่ตั้งใจจะไปดูสลุงหลวงแล้วหิวข้าวมากคุณแม่เพราะเล่นแต่สี่โมง

ระวังนะหมูกระทะตอนนี้แก๊สกระป๋องมันระเบิดอยู่นะ
หมูกระทะ ก็เลยให้เลือกเอาระหว่างไปกินลูก

สงการนี้จัดกันหลายงานมากเลยเนาะ
จัดกันแบบว่าแล้วก็ทุกงานนะพี่

พัทยาบางแสนชนบุรีไปพระประแดงอีก
เอางี้ใครไปไหนไปเที่ยวมีความสนุกสนานไง

ตัวเปียกไหมนะครับไม่ไม่เปียกนะฮะ
คนดีของสังคมก็ไม่ต้องทำงาน ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไปเรื่องแรก

เรื่องราวของมีการบุกเข้าไปช่วยแมว
ที่อยู่ในคาเฟ่แมวแห่งหนึ่งย่านวัชรพลนะครับ

เพราะว่าทางคุณทันอินจีระเปรมธนกิจเนี่ยนะครับ
เขาเป็นเจ้าของร้านขายอาหารสุนัข
แล้วก็อาหารแมวเนี่ยปรากฏว่ามันมีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยมาที่ร้านเขา
แล้วก็บอกมาขอซื้อของ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยพี่พี่ขายอาหารสุนัขอาหารแมวอย่างนี้นะ
พี่ช่วยไปช่วยแมวที่คาเฟ่นี้หน่อย
เพราะคาเฟ่นี้เจ้าของเนี่ยซึ่งเป็นคุณหมอเก่าเนี่ยนะครับ
คุณหมอสุนัขเนี่ยคุณหมอเป็นสัตวแพทย์เนี่ย
เขาถูกเขาถูกจับไปแล้ว
ตั้งแต่วันที่สามเมษายนที่ผ่านมา
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าไม่มีใครดูแล

ปรากฏพอไปถึงคาเฟ่แห่งนี้เปิดประตูเข้าไปโอ้โห
พวกแมวนี่เต็มไปหมดเลยเดินโอ้โหแบบ

ชั้นแรกชั้นชั้นล่างนะฮะก็จะเป็นคาเฟ่แมว

โรงแรมแมวเหรอเป็นโรงแรมแมว
ชั้นที่สามนะครับก็จะเป็นเหมือนกษัตริย์เป็นกรงกรงกรงกรงอะไรอย่างเงี้ย
ปรากฏว่าเข้าไปวันที่ สิบสอง เมษายนนะครับ
เขาก็เอาแมวบางตัวออกมาช่วยเหลือ
แต่ที่นี่ก็ยังมีคนที่ดูแลอยู่นะครับ

ทีนี้ไอ้ประเด็นที่มันเกิดดราม่าขึ้นมาเนี่ยก็คือว่า
พอวันที่สิบสามเนี่ยมันมีคู่กรณีของเจ้าของคาเฟ่แห่งเนี้ย
ซึ่งคู่กรณีของคุณหมอที่ถูกจับไป
เขาบอกเขาอ้างสิทธิ์ว่าเขาเนี่ยเป็นเจ้าของตึกนี้ไปแล้ว

เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นผู้เป็นผู้เรียกอะไรนะมีส่วนได้
เพราะว่าเหมือนกับช่อโกง

เพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องผ่านกระบวนการจากทางเขา
เขาก็เลยอนุญาตนะฮะให้ได้มีการเข้าไปเอาแมวพวกนี้ออกมา
ทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเขาก็บอกว่า
ทางทางเจ้าของคนใหม่เนี่ยนะฮะเขาบอกว่า
ตอนที่เขาเข้าไปดูที่คาเฟ่แมวแห่งนี้
ชั้นบนสุดชั้นสามที่มันจะมีเป็นกงกง

ผู้ตัวเมียถูกจับอยู่ด้วยกันแต่ละกงแต่ละกง

ให้ได้ลูกที่มันดูแบบแปลก

คือไอ้แมวสฟิงค์มันมีอยู่แล้ว
ทั่วไปมีอยู่แล้วนะครับมีมานานแล้ว
แต่ เขาพยายามบีดให้เป็นสฟิงค์แบบเป็นมินิ

อันนี้เขาจะทำเป็นแมวสฟิงค์รุ่นทีครับอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็จะเอาพวกแมวที่มันแบบพิกลพิการ
เอาพ่อกับ พ่อกับลูกมาผสมกัน

พอแม่พอลูกกับแม่ออกมาก็ไปสมกับปู่ย่า
อะไรอย่างนี้คือพยายามบีบให้ลูกออกมาเนี่ยเหลือตัวเล็ก
มันก็จะไม่แข็งแรงเพราะเลือดมันใกล้กันแล้ว

เขาเอาไปขายตัวละสองหมื่นบาทห้าหมื่นบาท
มีคนซื้อไปโอ้เยอะแยะค่ะ
ยิ่งสัตว์แปลกนี่เดี๋ยวนี้คนชอบเลี้ยงอะไรกันแปลกจริง
แต่เขาก็ไปเข้าไปเห็นลูกแมวสฟิงค์ตัวหนึ่งตาบอดสองข้างเลยนะฮะ
ก็ทางผู้มีจิตกุศลที่เขาไปช่วยเขาก็เอาออกมา

เรื่องราวที่เขาได้มีการบุกเข้าไป
เหนือจากการไปช่วยเหลือแมวแล้วมันก็มีประเด็นที่ว่า
ไปพบว่ามีการบีดสายพันธุ์
สฟิงค์เป็นมินิตัวเล็กเนี่ยคุณดูดิตาไม่มีตัวนี้
มันไม่มีอยู่แล้ว สฟิงค์เป็นพันหนังกลับแบบนี้
เหมือนคนเราอย่างนี้ถ้าสายเลือดใกล้กันอย่างนี้

เหมือนเอาเอารุ่นลูกรุ่นพ่อรุ่นแม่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

คนเขาสามารถให้การกลับมาได้เหมือนกันว่า

ใครจะเป็นคนส่งเสียไหนหลักฐานล่ะอะไรอย่างนี้
คือไอ้ตรงนั้นมันยังไม่ค่อยใช่เป็นประเด็นไง
เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยประเด็นมันก็ไปอยู่ตรงที่ว่า
ตัวลูกจ้างเขาเองเนี่ยเขาก็หาซื้อข้าวให้แมวกินเหมือนกัน
สงสารว่า ลูกจ้างของของคุณหมอท่านนี้
อยู่นะเออแต่ว่าทีนี้ประเด็นสำคัญก็คือว่า
มันถูกเลี้ยงทรมานทรมานอะเหมือนมันกักขังอยู่ในนั้น

แล้วบางตัวก็พิการฉี่อึแบบอะไรอย่างนี้

หมาที่ตอนเล็กน่ารักอะ

ไหมฟาร์มหมามือก็คือเป็นอย่างนี้แหละ
คือเวลาโอ้เละกว่านี้อีกหมาพันธุ์ดี
แต่คือหมายถึงว่ามันจะน่ารักที่สุดคือตอนลูกมันออกมา
ลูกมันออกมาปุ๊บก็เลยเอาเข้ามาขายนี่ไง
พื้นดูฉี่เชอเต็มม่านไปหมดเลยนะ

อันนั้นมันคือไม่ใช่ไม่ใช่กลุ่มคนที่เข้าไปช่วยเจอนะฮะ

ไม่ใช่ไม่ใช่คือคนที่เป็นคู่กรณีกับคุณหมอที่เขาไปตั้งแต่วันที่สาม
ตอนที่ไปเชิญคุณหมอไปที่โรงพักหรืออะไรสักอย่างนั้น
เขาไปเจอเพราะอันนั้นเป็นเรื่องของคดีเรื่องของช่อกงอะไรสักอย่าง

แล้วก็ส่งมาให้คนกลุ่มนี้ที่เพิ่งเข้าไปมาใหม่วันที่สิบสองเนี่ยมันแยกสองวัน
พวกกลุ่มคนรักแมวที่เอาแมวมาช่วยเลี้ยง

ตอนนี้กลุ่มคนรักแมวเนี่ยคุณทันอินเนี่ยเขาเอาไปเลี้ยงอยู่

แล้วก็จะมีชื่อคุณก้องมีชื่อคุณแอนแล้วก็มีชื่อคุณแพทย์
บอกว่าแมวเป็นของกลางไม่สามารถมาแจกจ่ายได้

แต่ว่าคนแบบมีผู้มีจิตศรัทธาจะช่วยเลี้ยงยังไม่ได้
ใช่ แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าใครที่คิดว่าเป็นเจ้าของ ยังไม่
ก็สามารถที่จะเอาหลักฐานมายืนยันว่าเขาเป็นเจ้าของ

แล้วมันจะเป็นเจ้าของยังไงมันเป็นเจ้าของก็ไม่รู้
เป็นโรงแรมแมวเอามาฝากเลี้ยงเจ้าของไปเที่ยว
แต่ว่าดูแล้วมันไม่มีเจ้าของแต่ว่าเป็นของทางที่ร้านนั่นแหละ
ก็คือเป็นของคนที่เข้าคุกไปแหละเป็นของสัตวแพทย์คนนี้แหละ
ที่เมื่อก่อนครั้งหนึ่งธุรกิจคาเฟ่แมวมีหมดนะ
มันเป็นธุรกิจที่เจริญรุ่งเรืองเพราะว่ามันได้อิทธิพลมาจากญี่ปุ่น
คนชอบไปนั่งกอดแมวกินกาแฟ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือต้องรอทางเจ้าของคาเฟ่เขาออกมาชี้แจงของเขาอีกทีนะ

ต้องรอเขาออกมาเดี๋ยวมาชี้แจงเดี๋ยวเขาจะมาฟ้องเรานะ
อันนี้ก็เล่าให้ฟังตาม ตามเนื้อข่าว

เป็นไรคุณแม่มดไม่กลัวหรอกใครฟ้องเนาะ

อีกเรื่องหนึ่งเกิดไปเจอเครื่องกระสุนบริเวณทางเข้าแฟลต์พระประแดงนะคะ
ที่สพพระประแดงเนี่ยที่สมุทรปราการเมื่อวันที่สิบหกเมื่อวานนี้เอง
เวลาประมาณห้าทุ่มที่สนสพพระประแดงเขาก็บอกว่า
มีชาวบ้านพบเครื่องกระสุนหลายชนิดเลย
บรรจุในกระเป๋าที่มีซิปสีแดงแล้วก็อยู่ในถุงพลาสติกสีขาวขุ่น
วางอยู่กลางถนนทางเข้าแฟลตปุณดาที่เป็นเขตท้องที่ของพระประแดงนะคะ
ทั้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนฝ่ายพิสูจน์หลักฐานเจ้าหน้าที่ทหารไปกันหมดเลย
โดยวาดแผนที่โดยสังเกตตรวจสอบภายในมีอะไรบ้าง
ก็มีสามรายการคือกระสุนปืนขนาดจุดสองสอง สองร้อยห้าสิบเอ็ดนัด
มมหกนัดน้อยหน่อยแล้วก็ลูกซองเบอร์สิบสองอีกเก้านัด
จุดสองสองเยอะสุดเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะ
นอกจากนี้ยังพบแมกกาซีนปืนแล้วก็ซองผ้าสำหรับบรรจุเครื่องกระสุนอีกนะ
พนักงานสอบสวนได้ทำการยึดไว้และเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนกำลังดำเนินการตรวจสอบ
กล้องวงจรปิดรอบบริเวณใกล้เคียงเพื่อตามหาผู้ที่นำเครื่องกระสุนปืนดังกล่าวมาทิ้ง
เพราะพ่อคุณทิ้งไว้กลางถนนเลยท้าทายมากเลยนะ
อย่างไรก็ตามรองโฆษกตำรวจก็บอกว่าพนักงานสอบสวนได้สอบสวนปากคำพยาน
รวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ส่งทั้งหมดไปที่กองพิสูจน์หลักฐานแล้วนะฮะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนก็ลงพื้นที่คู่ขนานกับฝ่ายสอบสวน
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดสืบสวนหาข่าวแสวงหาข้อพิสูจน์ว่าเป็นของใคร
ที่เป็นผู้ครอบครองและจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
นี่จุดสองสอง สองร้อยห้าสิบเอ็ดนัดเลย

เมื่อก่อนบ้านเปรียวแล้วพี่ก็ไปซื้อแบบซื้อปืนอะ

เจ้าของปืนเจ้าของร้านปืนบอกไงไหมคุณคุณใช้ปืนที่มันหยุดเขาได้
จุดสองสองมันหยุดไม่ได้ถ้าขโมยขึ้นบ้าน
พวกคนปืนเขาจะบอกว่าอันนี้หยุดหยุดไม่ได้
ถ้าเขาเข้ามาใกล้ตัวคุณหรืออะไรอย่างนี้คุณหยุดเขาไม่ได้
แล้วให้เราซื้อจุดสามแปดไม่ให้เราซื้อให้ซื้อเก้า
อันนี้จุดสองสอง จุดสองสองอันนี้จะเล็ก
แต่อันนี้ทางตำรวจพระประแดงเขาก็บอกว่าในช่วงสงกราน
เขามีการตรวจกวดขันกันอย่างเข้มงวดไง ก็เลยเจอ
ก็เลยคิดว่าน่าจะมีคนที่กลัวแล้วก็เอาไปทิ้ง
พวกชอบยิงปืนขึ้นฟ้าอะไรอย่างนี้ไหม อะไรอย่างเงี้ยเขาเลยเอาไปทิ้ง

กาซีนสองสองอยู่มีกระเป๋าใส่แมกกาซีนมีอะไรอย่างนี้ก็เจอ
ใหญ่จริงก็ลูกซองอะแหละลูกซองเบอร์๑๒

โดนนี่แสดงว่าไม่มีไม่มีใบพก เขากวดขันอย่างหนัก
ไม่มีใครได้ใบพกหรอกนอกจากเจ้าหน้าที่
แล้วก็คนที่พิเศษจริงนะจนมาได้ครอบครองเอาไว้ในบ้านใช่ไหม
เราไปอีกหนึ่งเรื่องที่ติดตามกันตั้งแต่เมื่อวานนี้

คือก็มีตั้งแต่เช้าถ้าสมมุติตั้งแต่เรารู้ว่า

พบว่าน้องเป็นศพเนี่ยข่าวปลอมข่าวที่ไม่จริงข่าวทุกสิ่งทุกอย่าง
มันก็ออกมาเยอะเหลือเกินจนแม่เขาพูดว่าไงรู้ไหม
เดี๋ยวก่อนแม่ยังไม่ได้พูดเลยว่าลูกเขาเนี่ยเป็นอะไร
แต่เรื่องของเรื่องนี้นะฮะคือจากกรณีเด็กชายเทีย
เด็กชายเทียนเนี่ยสุขานนสวัสดิ์เนี่ยหรือน้องเทียนเนี่ยน้องเขาอายุสิบสี่ปี
ข่าวแรกที่คนไทยที่อ่านกันพร้อมกันหมดเนี่ยก็คือ
น้องก็หายตัวไปจากโรงแรมย่านกินซ่าที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเนี่ย
ในประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาทีหรือห้าทุ่มสามสิบห้าเนี่ยของวันที่สิบห้าเมษายน
คุณแม่เขาโพสต์ว่าข่าวเศร้าว่าลูกชายได้จากไปแล้วอย่างสงบสุข
ด้วยอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิด อ่าก็ยังคาดเดาไม่ได้นะเราไม่รู้

คือเรื่องนี้คนที่ช่วยตลอดเวลาก็คือสถานสถานทูตที่กรุงโตเกียวเนี่ยนะฮะ
เขาเปิดเผยว่าเมื่อวันที่ สิบหก เมษายนเนี่ยสถานเอกอัครราชทูต
ณกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเนี่ยได้รับแจ้งจากนายสุธีสุขานนท์สวัสดิ์เนี่ย
ท่องเที่ยวชาวไทยว่าเมื่อคืนวันที่สิบห้าเมษายนเนี่ยลูกชายก็อายุสิบสี่ปีแล้วล่ะ
ขวบไปแล้วอยู่ดีหายตัวไปจากห้องพักโดยที่นายสุธีเนี่ยได้แจ้งไปโรงแรม
แล้วก็ไปแจ้งตำรวจญี่ปุ่นแล้วนะซึ่งตำรวจก็เดินทางมาให้ความร่วมมือ
ถามว่าเขาช่วยหาไหมเขา ก็ช่วย หาทุกสิ่งทุกอย่าง นะฮะ โอ้ หาสิ ยี่สิบสองชั่วโมงเลย เนี่ย
ก็ตำรวจเดินทางมาถึงเนี่ยน้องหายไปตั้งแต่เกือบเกือบเที่ยงคืน
ก็คือห้าทุ่มกว่าตำรวจมาถึงในที่เกิดเหตุเนี่ยตีหนึ่งของวันที่สิบหกเมษายน
แล้วก็ทราบว่าตำรวจได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
พบว่าช่วงเวลาตามกล้องวงจรปิดเนี่ยน้องเทียนเนี่ยออกจากห้องพักในชุดนอน
แล้วก็สวมรองเท้าสลิปเปอร์ของโรงแรมไม่ได้นำอะไรติดตัวออกไป
แต่ไม่สามารถตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดได้ว่าออกจากโรงแรมหรือไม่
คือมันเห็นเห็นเดินออกจากห้องพักเนี่ยแต่ไม่ได้รู้ว่าออกจากโรงแรมหรือเปล่า
ที่สำคัญตัวน้องเองไม่ได้นำของติดตัวไปเลยนะครับ
แต่ไม่สามารถจริงแล้วตำรวจก็พยายามค้น
พยายามค้นบุกทุกห้องแถวห้องพักบริเวณใกล้เคียง

โดยมีกำหนดในการรับแจ้งความคนหายเนี่ย
ถ้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็กฎหมายเหมือนบ้านเราเนี่ย

ความกระทั่งตีหนึ่งสิบเก้านาทีของวันที่สิบเจ็ดเนี่ยที่สถานเอกอัครราชทูตก็ได้รับแจ้งจากตำรวจญี่ปุ่นว่าพบร่างน้องเทียนแล้ว
ขณะนี้อยู่ในระหว่างกระบวนการของตำรวจญี่ปุ่นแล้วล่ะหนึ่งว่าจะชันสูตรว่าสาเหตุว่าน้องเขาเป็นอะไร
นะฮะแล้วก็สถานทูตเอกอัครราชทูตเนี่ยก็จะต้องดำเนินการกับกงศูนย์ต่อ

ทางสถานเอกอัครราชทูตก็ขอแสดงความเสียใจและเป็นกำลังใจให้กับครอบครัว
รวมทั้งจะให้การดูแลและสนับสนุนครอบครัวอย่างเต็มที่ต่อ
ไปในเรื่องคดีความ ส่วนอย่างที่บอกกันว่า กระแสข่าวลือเนี่ย
เยอะเหลือเกินกระแสในเรื่องนี้ยังคงมีอย่างต่อเนื่องรวม
เสียชีวิตเนี่ยน้องเทียนก็คือเกิดจากขึ้นไปบันไดดาดฟ้า
แล้วก็พัดตกโรงแรมออกมา ก็พัดตกลงมานะฮะ
เพราะว่าเขาบอกว่าขึ้นไปบนดาดฟ้าของโรงแรมแล้วก็กลับเข้ามาเนี่ยไม่ได้
เพราะว่าประตูเนี่ยล็อกจากด้านในนึกถึงประตูข้างนอกเข้าข้างในไม่ได้
มาจากข้างในเนี่ยมันกดออกไปได้แต่ข้างนอกเดินเข้ามา
น้องก็เลยจะหาทางที่จะกลับเข้ามาจะกลับเข้ามาในโรงแรม
แต่คนนี้กลับไม่ได้ก็คือถ้าสมมุติจะพูดภาษาชาวบ้านนะฮะ
เหมือนตามข่าวเขาบอกว่าเหมือนน้องจะปีนหน้าต่าง
แต่คราวนี้แม่เขาออกมาพูดแล้วว่าไม่จริงอย่ามโนกันเอง

แล้วเขาบอกว่าอากาศหนาว นี้ไม่ตรงกับความจริง
และไม่ได้ออกจากปากของคุณแม่ ขอความกรุณาหยุดส่งเถอะค่ะ อืมนะ

คือเรื่องมันกระจายเพราะว่าตอนที่เขาช่วยแชร์ให้หาน้อง
โดยเฉพาะคนไทยในญี่ปุ่นเนี่ยมันเยอะมากไงทุกสื่อเลย
พี่ยังได้รับเลยว่าให้ช่วยแชร์
เพื่อจะให้คนไทยในญี่ปุ่นช่วยกันดูว่า

น้องอากาศหนาวเหลือเกินแบบอากาศญี่ปุ่นตอนนี้หนาว

ก็เลยคิดว่าตัวเองจะปีนเข้าทั้งหน้าต่าง
แล้วก็เลยพัดตกลงไปแต่แม่เขาก็ออกมาพูดแล้วว่า เปล่า
ไม่จริงไม่จริงเลย เนาะ อ้าวนะครับ
ใหม่นึกว่าสนามบินเชียงใหม่เขามีแบบว่าร้านหมูกระทะเอาเปิดคุณแม่ ควันเข้า ทำไมอะ บ้าน่ะจริงเหรอ ยังไม่หมด เขาบอกงั้นจริง
กลิ่นแบบควันแบบเข้าจมูกคุณแม่แล้วแบบรู้สึกว่า
เอ๊ะหรือเขามีกิจกรรมอะไรกันแถวนี้
ซึ่งออกไป พี่ก็บอกว่ามันเป็นอย่างนี้ จริงเหรอ

เขาไม่เอาง่ายเราไปตรงจำวัดดอนจงดอนจันท
เราไปทำบุญใช่ไหมตรงนั้นเขาบอกมีแต่ฝุ่น
วัดดอนจันทร์ก็อยู่ทาง ทางไปถนนดอนจันทร์นั่นแหละคือวันนี้ทางทหารเอง
ชิลแล้วก็พอขึ้นนั่งเครื่องบินก็จะเห็นไฟเป็นสีแดงเป็นกลุ่ม
แบบนึกว่ามีงานประเพณีอะไรสักอย่างหนึ่งเห็นจากข้างบน เป็นเหมือนเป็น
แพงไฟอะเขาเหมือนเป็นกำแพงไฟแต่เขาบอกว่ามันดับไม่ได้พยายามจะดับไงก็ดับไม่ได้
เพราะเนื่องจากว่ามันก็มีคนเผาต่ออยู่เรื่อยซึ่งก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
ในวันนี้ทางทหารจากกองร้อยรักษาความสงบเรียบร้อยที่สองที่อำเภอสรรกำแพงจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
ก็ขึ้นบินนะฮะด้วยร่มนะฮะด้วยร่มบินนั่นแหละ นี่อย่างเงี้ยแหละพี่ขึ้นไปดูเนี่ยณสนามบินเชียงใหม่ อย่างเงี้ยนะ
แอร์สปอร์ตถนนดอนจันทร์เนี่ยสันกำแพง
ก็เพื่อใช้ยังไงรู้ไหมไปทำไมถึงต้องใช้อย่างนี้เขาบอกว่า
พื่อที่จะใช้ไมค์ขยายเสียงเพื่อประชาสัมพันธ์หยุดเถอะ
คุณหยุดเถอะลนรงค์ให้คนเนี่ยเลิกเผาหยุดเผาลดปัญหาไฟป่าหมอกควัน
เพื่อความสุขของคนทั้ง จังหวัดเชียงใหม่จังหวัดใกล้เคียงจังหวัดทางภาคเหนือทั้งหมด โดย
เขาไม่รู้จะทำยังไงคือประกาศออกทีวีก่อนแล้วเราเล่าออกทีวีก่อนแล้ว
วินาทีเดียวเนี่ยจะใช้ฮอก็ประกาศไม่ได้จะใช้เครื่องบินมันก็จะประกาศ
เอานี่เลยด้วยกันพาราเพลนเนี่ยฮะเขาเรียกว่าพาราเพลนเนี่ย
บินเพราะว่าตัวก็จะนั่นอยู่เพื่อจะมีคนหนึ่งคอยประกาศ
ช่วยหน่อยเถอะหยุดเผานะเลิกเผาหยุดเผาลดปัญหาไฟป่าแล้วก็หมอกควัน
เพื่อความสุขของพี่น้องประชาชนเนี่ยโดยขึ้นบินเนี่ยสองเส้นทางนะฮะ
ที่ตำบลตำบลบวกค้างตำบลแม่ปูคาตำบลสรรกำแพง
อากาศอากาศตอนนี้เราต้องยอมรับอากาศเชียงใหม่ตอนนี้อันดับหนึ่ง
คือร้อนร้อนที่สุด
วันนี้สี่สิบสามองศา อยู่ที่จังหวัด ลำปาง

เขารายงานสถานการณ์หมอกควันประจำวันที่สิบเจ็ด
เมษายนว่าค่าฝุ่นละอองส่วนใหญ่เนี่ยเพิ่มขึ้นนะฮะ
มีค่าอยู่ในเกณฑ์ดีแล้วก็มีผลกระทบต่อสุขอยู่
มีผลกระทบนั่นแหละมันก็ยังมีอยู่แต่ก็ดีขึ้น

คุณภาพอากาศกลับมามีผลกระทบต่อประชาชนทุกคนแล้วนะฮะ
มีพื้นที่สีเหลืองเนี่ยสี่พื้นที่
คำว่าสีเหลืองเนี่ยเราเข้าใจกันอีกสักนิดหนึ่งเป็น
อุณแบบค่าปานกลาง

แต่ก็ถามว่าดีไหมตามภาษาชาวบ้านยังไม่ดีหรอกฮะ

มีพื้นที่สีแดงเนี่ยสามพื้นที่
อันนี้แหละยิ่งหายใจยิ่งตายเร็ว

คุณก็ลดจำนวนวันที่คุณจะได้มีลมหายใจบนโลกนี้มากขึ้น
พื้นที่สีเขียวก็ยังพอมีอยู่สามพื้นที่
ก็เรียกได้ว่ามีค่าระหว่าง สามสิบถึงหนึ่งร้อย
มาตรฐานเนี่ยไม่เกินห้าสิบนะ

มาตรฐานเนี่ยห้าสิบเอาคิดเป็นภาษาชาวบ้านเนี่ย
เมืองนอกเขาเอา๒๕เองนะของเรานี่ให้ตั้ง๕๐

จังหวัดอื่นก็ฝนไม่ค่อยตกแต่ที่เชียงใหม่ฝนตก

เราว่าดีเนี่ยของเมืองไทยให้เท่าไหร่รู้ไหมสามสิบ สามสิบ สามสิบ

ก็คือมากกว่ามาตรฐานที่เมืองนอกเขาจัดกันเนี่ย

แต่เมืองไทยไปสูง

หายใจเนี่ยจะ ตายเนี่ยบอกฝนเพิ่งหยุดตก
นี่นะฝนเพิ่งหยุดค่ะเชียงใหม่ฝนเพิ่งหยุด

คุณพระดำดื่มเพอร่าซะหน่อย

ลืมซะหน่อย ขายของแกง

สรุปปีนี้ตายน้อยลงหรือเพิ่มขึ้น
อุบัติเหตุไม่รู้แต่ว่า เมาตีกันเนี่ยเยอะ อุบัติเหตุก็น้อยลง
เพราะว่าวันนี้คุณศรีวราเขาออกมาพูดรถก็ไม่ติดเหมือนทุกปี

อุบัติเหตุหกวันช่วงสงกรานนะครับ
ยอดผู้เสียชีวิตนั้นพุ่งไปที่ สามร้อยสี่สิบแปด ราย

นี่นะฮะมีคุณผู้ชมเห็นไหมเจ็ดวันอันตรายเทศกาลสงกรานต์นะครับ
สถิติของวันที่ สิบหก เมษายนอุบัติเหตุนะครับ

หกสิบเจ็ด ครั้งผู้เสียชีวิต สี่สิบสอง ศพนะฮะผู้บาดเจ็บอีก สามร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ
อันนี้คือวันที่สิบหกเมษายนนะ วันเดียวนะ วัน
เดียวนะครับเนี่ยนะฮะ นี่คือยังไม่รวม
เมื่อเวลาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมานะครับ
นายประสานมหาลิตกูลอธิบดีกรมคุมประพฤติ
แถลงสถิติอุบัติเหตุทางถนนประจำวันที่ สิบหก เมษายน
ว่าเกิดอุบัติเหตุทั้งหมดสามร้อยหกสิบเจ็ดครั้ง
มีผู้เสียชีวิต สี่สิบสอง ราย
ผู้บาดเจ็บ สามร้อยแปดสิบเอ็ด รายนะครับ
สาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุดได้แก่ขับรถเร็ว
ร้อยละ สามสิบ จุดยี่สิบ ร้อยละ สามสิบจุดสองห้า ดื่มแล้วก็ขับร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดเก้า นะครับ
สำหรับยานพานะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดนะครับ
แก่รถจักรยานยนต์ร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดแปดสี่ ครับ
จัดตั้งจุดตรวจหลักนะครับอยู่ที่ สองพัน กับ สี่สิบ จุด
เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานอยู่ที่ หกหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า คน
เรียกตรวจยานพาหนะนะครับอยู่ที่หนึ่งล้านสี่
มีผู้ถูกดำเนินคดีนะครับรวมแล้วเนี่ย สองแสนสามหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบห้า ราย
มีความผิดฐานไม่สวมหมวกนิรภัยนะครับอยู่ที่ หกหมื่นสี่พันแปดร้อยยี่สิบเก้า ราย
ไม่มีใบขับขี่ครับอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน กับอีกแปดสิบเจ็ดรายครับ
ขณะที่จังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดนะครับ
ได้แก่นครศรีธรรมราชอยู่ที่ สิบเก้า ครั้ง
จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสูงสุดนะครับได้แก่เชียงใหม่แล้วก็ระยองนะครับ

จังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสูงสุดได้แก่จังหวัดนครศรีธรรมราช ยี่สิบหก ราย
สรุปอุบัติเหตุทางถนนสะสมนะครับหกวันนั่นคือ สิบเอ็ดถึงสิบหก เมษายนครับ
เกิดอุบัติเหตุทั้งหมด สามพัน กับหกสิบแปด ครั้ง
ผู้เสียชีวิตอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบแปด ราย ผู้บาดเจ็บอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก รายนะครับ
ทั้งนี้จังหวัดที่ไม่มีผู้เสียชีวิตนะฮะคือเรียกว่าตายเป็นศูนย์เลยนะครับ
มี ห้า จังหวัดนะฮะตรัง พังงา แม่ฮ่องสอน สุโขทัย และอ่างทองครับ
ส่วนจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสะสมสูงที่สุดได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ครั้งครับ
จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุดได้แก่นครราชศรีมา
แล้วก็อุดรธานีครับจังหวัดละสิบห้าราย
จังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสะสมสูงสุดได้แก่นครศรีธรรมราช
อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก รายครับ

เหมือนเดิมรูปนี้โหดมาก
แต่วันนี้กรุงเทพรถก็ยังไม่ติดมากนะ

เขาลาเพิ่มลาเอาวันลามาปะท้าย

ไม่เอามันไม่สนุกอย่างนั้นไงเล่นอยู่กรุงเทพสนุก
คุณแม่ทำอะไรที่นั่นคุณแม่สนุกยังไง

แก่แล้วคุณแม่ก็แก่แล้วคุณแม่เล่นยังไง เออดูสิมันทำเป็นพูดเสียงเนียนๆนะ ไปดูที่จังหวัดอ่างทอง
วัดโพวงที่ตำบลบ้านแหอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะเขามีขบวนหาบ

เนี่ยมีอยู่คนหนึ่งใช้ปิ่นโตนี่สูงสิบห้าชั้นยาวกว่าหนึ่งเมตรสองเถาเลยใช้คานหงเนี่ยหาบ

ร่วมกันสืบสารอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย
ประเพณีโบราณซึ่งเป็นสิ่งที่ดีงามสืบ

ความสวยงามของวัฒนธรรมไทย

คุณผ่องศรีพลแต้มอายุสี่สิบแปดปี
เธอบอกว่าความเป็นมาที่ว่านี้นะคะ
เกิดจากไอเดียที่เคยร่วมหาบกระจาด
ใส่ของทำบุญแต่ตนเองหาบกระจาดไม่เก่ง

จึงทำปิ่นโตขนาดดังกล่าวใส่อาหารคาวหวานไปทำบุญ
ซึ่งสร้างความฮือฮากับชาวบ้านที่พบเห็นมาก

ไอ้ที่จะสอดได้ต้องทำพิเศษใช่ไหมนั่น

ปินโตสองแถวเนี่ยเลี้ยงพระอิ่มทั้งวัดเลย

ยังมีประเพณีอย่างนี้อีกเหรอไม่เคยเห็น

แต่ละบ้านก็จะทำไปทำถวายพระกันอย่างนี้เนาะ
เลยนะ สิบห้าชั้น เขาเป็นประเพณีของเขาหรือเปล่า

แต่พี่คนนี้แบบว่าไม่เอาเดี๋ยวหกทำปิ่นโตเลยเลย

พักก่อนช่วงหน้ามีอะไรคุณพระดำ
ขวัญอุสามณี ทำไมเลิกแล้วเหรอ ทำไมคะ

เขาบอกเลิกกันแล้วนี่กับไฮโซแพทริกเนอะ
เฮ้ยเขาว่าอะไรก็ยังเห็น หวาน เออหวานชื่น
อันฟอร์กันแล้วอันฟอร์แล้วเขาว่าอันฟอร์กัน
กันหรือเปล่า

ตั๊กแถลงบอกทำไมอันฟอร์กันบ่อยๆดาราเดี๋ยวนี้พูดอีก
เดี๋ยวนี้ดาราชอบอันฟอร์กันนะเธอนะ

ไงกันแน่ อ้าวตอนนั้นก็สวีทกัน

ล่าสุดเนี่ยแม่ออกมาตอบแล้วว่าขวัญอุสามณี

อมหลวงสรุศักดิ์เนี่ยพักหลังเนี่ยไม่ค่อยได้เห็นภาพสวีทกัน

อันนั้นลบเลยเหรออันนั้นลบรูปด้วยใช่ไหม แล้วยังไง
นับตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านปลายปีที่แล้วเลยเหรอ
โดยเป็นภาพที่ทั้งสองเนี่ยฉลองวันคริสต์มัสกัน

นอกจากนี้ยังพบว่าทั้งคู่เนี่ยได้เลิกติดตามกัน unfollow เธอ เหรอ

จนกลายเป็นเรื่องเป็นราวที่น่าจะสงสัยว่าทั้งคู่เนี่ยตอนนี้สถานะอะไรกันแน่
งานนี้แฟนก็คงต้องรอว่าขวัญจะตอบว่ายังไง

นักข่าวก็โทรไปถามน้องขวัญน้องขวัญก็ว่ายังไม่พร้อมจะตอบค่ะ

ล่าสุดแม่แอ๊วได้ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วว่า

เนื่องจากยังไม่ได้คุยกับลูกสาวว่ามีปัญหาอะไรกับหวาน

ไม่ใช่ ถ้าแม่อุ้มหมาแล้วหนุ่มเลี้ยงหมาสิบตัว

คุณนายแม่บอกว่ายังไงรู้ไหม อย่าไปตื่นเต้นอย่าไปตื่นเต้น เขาแค่งอนกัน อืมก็วัยรุ่นเข้าใจค ว่า ทำไมอะ อุ้ยเหรอ

ไอ้ภาษาวัยรุ่น วัยรุ่นวัยรุ่น ลบรูปป่ะไม่ลบรูปยังไม่ลบยังไม่ถึงขั้นลบรูป เขาแต่คุณแม่งอนกันก็ต้องเป็น
สัญลักษณ์อะไรบางอย่างหรือเปล่าสัญญาอะไรบางอย่าง
ไม่ตามกันอาจจะรู้ความเคลื่อนไหวกันได้ยังไงคะ
งอนกันถือเป็นเรื่องปกติตามภาษาวัยรุ่น

มีข่าวทุกวันเลยในรายการเรา

ฉันว่าปลากัดหรือเปล่า เหรอ ปลาโลมา ใช่ปากแหลมๆอยู่นะ
ใครสักคนนึงอย่างนี้ฉันไม่อันฟอร์อยู่แล้วฉันก็ดูว่ามันเป็นยังไง
เคย ไม่ก็ต้องดูสิใช่ไหมล่ะเขาก็ตามคนเยอะแยะเธอก็ตามฉันไม่ได้โรคจิตเหมือนนี่ไงดูแล้วก็มานั่งเครียด คุณมันโรคจิต
เรื่องราวตอนล่าสุดเนี่ยอาสี่จมน้ำตาย แล้ว อาสี่คือน้องชายคนเล็กออกัสออกัสเล่น คนกลางคือคนกลางคืออะไรอาซาคุณ เจมส์จีอะ น้องคนเล็กเนี่ยตายแม่ก็โศกเศร้าเสียใจ อาสี่คือคนนี้เหรออ่าอ่าอ่าคือคือ อ่าเจมส์จิ

มากอาใช้แทนที่จะกลับบ้านไปงานศพน้องให้อยู่นานๆมาแป๊บนึงแล้วก็อ้างว่า
ต้องไปต้องติดงานเจ้านายใช้ให้ไปทำงานโดยที่มีลูกสาวนายมาด้วย

อินจัดมากแห่มาคอมเมนต์กระด่าใช้ถ้อยคำหยาบคา
นี่ตอนนี้หน้าเฮียไม่ใช่หน้าคนแล้วจ้า
ใครเกลียดเฮียมากองรวมกันตรงนี้จ้า

โดนเข้าไปขนาดไหนอย่าให้พูด

ข้อความรุนแรงมาก

ดูเหมือนว่าคุณจะใช้คุณสมบัติไปในทางที่ผิด

โดยการใช้เนี่ยนะฮะคุณถกโบจาก

เราจะปกป้องชุมชนของเราโปรแจ้ง
ให้เราทราบว่าเราดำเนินการผิดพลาดไป

เขาไปด่าใช้คำหยาบคาย

ละคร แต่ไอจีมันก็ไม่เข้าใจหรอก
เขาไม่เข้าใจหรอกว่า อีนี่ทำอะไรไม่

วันหนึ่ง ใช่ก็แยกแยะไม่ถูก เพชรก็วันหนึ่ง เพชรก็วัน แล้ววันหนึ่ง

คนเข้าไปด่าคือคำหยาบคายมากไง

อะไรอย่างเงี้ยก็พา หนุ่มเดี๋ยวก่อนนะเธอว่างเนอะเธอมันมันแบบทำไมแบบ

หนูก็ดู เพราะนางโรคจิตพี่พี่ต้องดูนางไลฟ์นางโรคจิต
จริงแล้วนางก็แบบยืนจับผมอย่างเงี้ยจับผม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

ไอจีทะลุ สิบเจ็ด ล้านขึ้นแท่นไอดอลเคป๊อปอันดับหนึ่งไปเรียบร้อย
คนไทยที่มีคนตามเยอะที่สุดแล้ว ถูกต้องนะครับคือเรียกว่า
ฮอตประหลอดแตกอย่างต่อเนื่องจริง ๆ นะครับ นี่นะฮะสำหรับเกิร์ลกรุ๊ปแบ็ค
แซงหน้าไอดอลรุ่นพี่แชมป์เก่านะครับอย่างเช่นชันยอล
ที่มีผู้ติดตามสูงไม่แพ้กันนะครับอยู่ที่สิบเจ็ดล้านสี่แสนคนไปหมาด
นี้ล่าสุด เจ็ดจุดหก แล้ววันนี้ อันนี้ เจ็ดจุดหก

คือทั้งนี้ลิซ่าเนี่ยได้เริ่มใช้ไอจีส่วนตัวเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนา

เพิ่งเริ่มเล่นได้ไม่นานเองนะฮะแล้วรวมแล้วเนี่ยใช้เวลาประมาณสิบเดือนเท่านั้นเองนะครับ

ในการขึ้นสู่ผู้ที่มียอดติดตามสูงที่สุดในเกาหลีใต้ครับ
และ สิบสอง ล้านกับอีก เก้าแสนคนตามลำดับนะครับ
ก็มียอดติดตามสูงสุดถึง สิบเจ็ดล้านสองแสนคนนะครับ

ที่ตามอยู่นะแต่ไม่ค่อยอัพแล้วก็เป็นอาหาร

โอ้โหสงการนี้เต้นกันแบบระเบิดระเบ้อเลยอะ
ว่าค่าตัวค่าตัวตอนนี้นะ
คนละสี่สิบล้านห้าสิบล้านนะตัวนึง

คุณแม่ที่ดูสิสี่สาวได้ไปโชว์ที่อเมริกา

เป็นประวัติการของตั้งแต่คนไทยมีมาเลยอะ

ตอนนี้ของจริง ตอนนี้คือแต่เขาดังในฐานะกรุงเกาหลีเนี่ย

ติดต่อเข้าไปเขาบอกว่าคนไทยเนี่ยเดี๋ยวจะมีแบรนด์โทรศัพท์เนี่ยได้ละหนึ่ง

เออแต่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูนะว่าค่าตัว
จะเป็นแบบประวัติการของของค่าโฆษณาไทยเลย

คือเขาดังไปถึงอเมริกาแล้ว ใช่
คือไปติดชาร์จแบบโอ้โหแบบสุดยอด
คือเราเห็นอย่างนี้เราก็รู้สึกภูมิใจกับหนึ่งเดียวคนไทยของเรา

บอกเก้าเล่าสิบนางเป็นเด็กประกวด

เด็กอยู่ที่บุรีรำเนอะ

แล้วเวลาไปไหนมาไหนพ่อก็เป็นเชฟคนนึงแล้วก็แม่ก็
นี่ไงช่วงสงการที่ผ่านมาเขายังโชว์แบบว่า
ส่งต่อภาพกันที่เขาเล่นสงการที่บุรีรำอะ

ในวันหนึ่งอาจจะเป็นซุปเปอร์สตาร์อย่างนี้ใช่ไหมเราเคยสัมภาษณ์น้องใช่ไหม
ฝึกหัดกี่ปีกว่าจะได้ออกมาอย่างนี้?

เขาก็บอกว่านางเป็นแบบว่าคู่มามากับแบม
คือคู่กันคือเป็นเด็กตามฝันเหมือนกัน

แต่คือดวงมันจะไม่ใช่อยู่ที่เมืองไทยพี่นึกออกไหม

ไปประกวดเต้นแล้วปรากฏว่าไปเจอ
เกาหลีมาจิ้มตัว มาจิ้มเหมือนกับครั้งแรกอะนิชคุณอะนิชคุณมาเนี่ยครั้งแรกจะบอกอีตั๊กคอยดูนะเด็กคนนี้จะดังมากนี่ไงช่างแต่งหน้าฉันตั๊กแถลงจะให้เขายก
แล้วก็แบบแบมแบมเนี่ยก็เป็นแบบเด็กตามฝัน

แล้วก็แบบว่าเหมือนเขารู้จักกันเป็นเพื่อนกันมาก่อนด้วยนะ
เขาเป็นเพื่อนกันตอนเหมือนเวทีเมื่อก่อนตอนที่เกาหลีดัง
มันก็จะมีเคป๊อปแดนเคนู่นเค
เด็กพวกนี้ก็จะตามเก็บสแปร

แต่ว่าแบมแบมเขาบอกว่าเขาตามฝัน

จะมาเป็นศิลปิน บ้างดีกว่า เขาอยากจะอยู่ในเมืองไทย

เผื่อเขาแบบขาดเหลือบางคนเขาอาจจะแบบท้องทรงท้องเสียคุณแม่
ตอนนี้คือกลายเป็นว่า
เด็กพยายามจะไปกันเยอะที่เกาหลี

เวลาเป็นซุปเปอร์สตาร์เมืองไทยไปแล้วดังเนี่ยก็พยายามที่เราจะพยายามจะส่งไปที่เกาหลีนะพี่
แต่กลับมาปอดแหกป่วยกันหมดทุกคนเลยคือรับไม่ได้
คือรับกับการฝึกฝนของเขาเนี่ยไม่ได้สักคน
คุณมีชื่อเสียง อยากที่จะไป ชนะไปแล้ว แต่น้องลิซ่านี่เต้นเก่ง จริง ๆ นะแบบสุดๆเลย จริงจริง
เท่คมเซ็กซี่พูดไม่ถูก ท่านั้นน่ะมันเต้นได้ง่ายที่ไหนล่ะ
ปั๊บนั่นน่ะใช่ไหมแต่คนนี้เต้นแล้วสวย

แต่เห็นพี่ม้าไปเรียนเต้นที่เกาหลีบ่อย

นี่เขาลงแล้วนะเขาไปไหนเนี่ยเขาก็ไปทำหน่อยนึงอะ

เขาจ้างเธอมาคือเงินค่าตัวเท่ากัน
กรุณาทำมา เออพอ jingle ขึ้นแล้วหยิบบ๊วยกิน มัน

ดีเจพุทธเดินหน้าปฏิบัติภารกิจปั๊มลูก
เคลียร์คิวรอวันจุ๋ยไข่ตกแพลนจะมีสามคนนะ

ก็ยังฮอตไม่เลิกนะฮะสำหรับ

ก็เรียกว่าคิวแน่นทั้งละครแล้วก็งานพิธีกรนะคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้เนี่ยเขากำลังพยายามตั้งใจปั๊มทายาทกับภรรยาของเขาคือคุณจุ๋ยวรัทยา
ถึงขั้นก็เคลียร์คิวรอปฏิบัติการเลยนะครับ

ตอนนี้เนี่ยคุณภรรยาเขาเริ่มวางเขาเริ่มเขาเริ่ม

เขา บอกว่า เออเขาเดี๋ยวไป อ๋อไม่ไม่เอกหายไป

เออ เห็นไหมล่ะ
ฉันคิดว่าวางไข่ออกไม่ ได้ เอาที่ สบายใจ เขาบอกว่า
ตอนนี้คุณภรรยาเนี่ยเขาเริ่มเขาเริ่ม

แล้วดูว่าพี่หนุ่มเขาเป็นยังไง เขาวางแผนเอาไว้บอกว่าถ้าเขาท้องเนี่ย
เขาจะรับโทรศัพท์รับงานแล้วก็ให้เราออกไปทำงาน
เขาก็วางเป็นสเต็ปสเต็ปไปนะครับตอนนี้พยายามอยู่
คิดว่าไม่ยากนะครับแต่ถ้ามีลูกแล้วคงจะยาก
ฟังจากพี่หลายคนบอกว่าช่วงลูกอายุ สามสี่ เดือนแรกจะโหดมาก
แม่ต้องตื่นมาปั๊มนมทุกสามชั่วโมง
คุณพ่อต้องตื่นมาด้วยคือเราแค่กังวล
แต่ก็มองบวกไว้นะว่าเราเนี่ยจะได้เรียนรู้นะครับ
แล้วก็สนุกไปกับเขาด้วยว่าอย่างนั้น
เดี๋ยวเขาบอกเขาอยากมีลูกมานานแล้ว

ไปดูแมทใส่บิกินี่ไหม ว่าวิวมากเลย
ทีแรกเนี่ยเขาลงอันแรกก่อนว่าแล้วคนต้องไปซูมเพราะว่าถ่ายผ่านกระจก
แต่อันนี้ไม่ต้องซูมแล้วเพราะว่าใส่บิกินี่มาท้าแดดท้าลมเลย
หน้านี้เป็นภาพในกระจกซูมแล้วไม่ค่อยเห็น

กินี่สีดำสุดเซ็กซี่แล้วก็แซ่บมากภายใต้ซีทรู
มองทะลุเห็นแต่อันนี้สงการไม่ได้ไปนะฮะ

เอาไปเหรอ มีเสียงอยู่ในแบบคลิป

เอาคุณแม่ก็ไปด้วยกันก็กดกดได้